พ่อค้าขายกางเกงในประกาศตามหามนุษย์ป้า
บอกว่าใครเห็นมนุษย์ป้าที่จะให้ดูคลิปต่อไปนี้เนี่ย

มันมีที่มาที่ไปของเรื่องไปดูคลิปนี้แล้วคุณจะร้องอ๋อค่ะ

กางเกงในลองไม่ได้นะ

มาจ๋า เอ้ากางเกงใน

ลองได้ยังไงอะ

ป้าแกไม่ถอดกางเกงออกมาเพื่อลองกางเกงในเด้อ

ใส่กางเกงสีเนื้อแนบเนื้อ

กางเกงในเนี่ยอาจจะไม่ได้ไซส์เวลาเอากลับไป
คุณดูสินี่ตั้งใจวางแผน

ดีเท่าไหร่ที่คุณป้าไม่ขอกระจกส่อง

แล้วสุดท้ายแกลองนะกางเกงในตัวเจ็ดบาท

เอาให้แน่ใจว่าฉันเนี่ยไซส์อะไรที่ผ่านมา

ไม่รู้สิ ไม่แต่ว่าคือ

ไม่แต่ว่าคือดิฉันเชื่อว่าบางท่านอะ

เอาจริงนะคุณอย่างบางทีเวลาเราไปซื้อเสื้อในตามห้าง

คือคนอาจจะไม่ลองกันแต่ว่า

เขาก็มองว่าเขาจะเสียเงินซื้อทั้งที
เขาก็ต้องรู้สิว่ามันใส่ได้
มันรัดไหมมันมันใส่สบายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ดูทรงแล้วมันเหมือนตลาด

คุณผู้ชม คลิปนี้เนี่ยป้าแกใส่ต่ำไปหน่อย
ถูกแชร์ถูกโพสต์โดยเพจ

คนโพสต์เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ไปใช้

แล้วก็ขึ้นแคปชั่นบอกว่าผมละเพลียใจจริง
กางเกงในมันลองไม่ได้ครับคุณป้า

ตายตายตายตาย ด้วยมีส่องกระจกด้วย อ๋อส่อง ด้วยใช่ไหม

เฮ้ยแต่มันกลายเป็นเรื่องดีนะ

เพราะอะไรเพราะว่าหลังจากที่คลิปนี้
ถูกแชร์ออกไปปรากฏค่ะว่า

ลูกค้าถล่มทลายเลยไปซื้อกางเกง
ในร้านของเขาอะ ก็มันเจ็ดบาทไง

ประกาศกางเกงในที่ร้าน
ลองได้แต่ห้ามทำอ๋อ

ห้ามทำเส้นผมด้านล่างหลุด

บอกว่าอยากแจกกางเกงในให้กับคุณป้า

ตัวฟรีไปเลยนะคะ
คุณผู้ชมชี้พิกัดนิดหนึ่ง

กางเกงในอยู่ที่ในตลาดไทยสมบูรณ์อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
อุดหนุนกันได้เฮ้ยทำไมมันถูกจังคุณ
ตัวละเจ็ดบาท ก็นี่ไงเขาถึงได้ขายดิบขายดีไปเลย
อย่าว่าคุณป้าก็ป้าอยากลองอะ